ต่อกันที่คู่รักวัยรุ่นกันบ้างดีกว่านะคะ
สำหรับท็อปแล้วก็ใบเฟิร์นนั่นเองค่ะ
ต้องบอกว่ายุคนี้นะยุคโซเชียลมันไว

แต่เว้นไว้คู่หนึ่งละกันสำหรับใบเฟิร์นพิมชนกแล้วก็ท็อปจรนนะคะ
เพราะว่าล่าสุดฝ่ายชายเขาบอกเอาไว้ว่า
แม้ว่าจะมีความรู้สึกให้กันดีต่อกันตลอดนะคะ
แต่ยังไม่พร้อมที่จะอวดรูปคู่กับสาวใบเฟิร์นออกสื่อค่ะ
รู้ว่าแฟนคลับเนี่ยหลายคนอยากรอชมโมเมนต์หวานอยู่เข้าใจค่ะ
แต่ว่าช่วงนี้ทั้งคู่ก็ยังมีคิวงานรัดตัว

เรื่องเวลาเนี่ยไม่ได้ส่งผลกระทบกับความสัมพันธ์นะคะ
แต่ว่าเรื่องรูปเนี่ยเดี๋ยวเอาไว้ว่ากันทีหลังค่ะ
ส่วนในเรื่องรูปคู่หรือว่า
อนาคตว่าเราจะลงหรือไม่ลงอะไรอย่างนี้
มันก็เป็นมันก็เป็นสิ่งที่

เรายังไม่ได้ไปโฟกัสอะไรเรื่องนั้นมากกว่าอะไรอย่างนี้
อาจจะเป็นเพราะว่าเราอาจจะยัง
ยังรู้สึกว่าการที่เป็นแบบนี้เนี่ย
เราก็แฮปปี้ดีอยู่แล้วอะไรอย่างนี้ครับ

เพียงแต่ว่าเวลาเจออาจจะแบบ
จากหลายชั่วโมงหน่อยจะเหลือน้อยลงเท่านั้นเองครับ
คือเวลามันเจอกันน้อยลง
แต่ว่ากำลังใจที่เรามีให้กัน
เราคอยเชียร์อัพกันอยู่เรื่อยเนี่ย

เราทั้งสองคนรู้สึกดีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ รักแล้วรอหน่อยนะคะ แฟน คลับก็รอได้นะคะ รอฟินกันได้ก็เมื่อไหร่ที่มีรูปคู่เราก็จะรอกดไลค์แต่เชื่อว่าคู่นี้เขาก็สลับกันถ่ายอยู่เหมือนกันนะ รูป บางรูปก็ไป เช็คอินที่เดียวกัน ค่ะ เออ นะคะจ้าค่ะ คุณ เออ ลองสิรูปแรกอาจจะเขินๆหน่อยนะคะแต่คนเราเนี่ยต้องมีรูปแรกเป็นจุดเริ่มต้น นะคะ เอาลง ดิฉันว่าเดี๋ยวคราวหน้ามาเป็นอัลบั้ม